ผ้าสูตรเข้มข้นสะอาดหอมขจัดคราบ

ชื้น มาแล้ว ค่ะ ข้าวใส่ สวัสดีค่ะ
ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะกลับมาเจอกันหลังเคารพธงชาติ

วันนี้ทั้งวันคนก็ยังพูดอะไรถึงเจนนี่

ขึ้นคอนเสิร์ตไม่ใช่เหรอนางจะขึ้นคอนเสิร์ต

ฝั่งหนึ่งพี่หนุ่มสัมภาษณ์น้องก้าว

สรุปหากินกับชีวิตนางดีดีเนอะ

เกี่ยวกับเรื่องกระแสร้อนแรงนะฮะ

ว่าอย่างถ้าสมมุติมาบางรายการเนี่ย
สมมุติเขาจ้างบางรายการให้นางสามพันห้า สามพัน นางก็จะแบ่ง ค่ะ
เงินให้เขาเนี่ยห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาท อืม แล้วของหนุ่มที่ให้
หมื่นอะหมื่นนึงนางก็บอกว่านางยืนยันว่านางก็ ก็ให้หมื่น
นางมาตัวแม่เรา เพราะว่ามัน จำไม่ได้เปล่าวะ แต่คุณแม่แล้วเขาว่ายังไงล่ะ
เขาได้หมื่นฮะเขาได้หมื่นจริงถ้าได้หมื่นนางให้สามพัน
เออแต่ว่า ไอ้เก้าบอกไม่ใช่ใช่ไหมคือตอนนี้พูดไม่เหมือนกัน แต่ก็คืออันเนี้ย เก้าบอกไม่ใช่
นางก็พูดว่าเออเด็กก้าวก็เลยบอกว่าไม่ว่าจะไปรายการไหนก็แล้วแต่
ได้ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย ทุกรายการแต่คนนี้คนนี้เขาบอก ทุกรายการ
เขายืนยันว่าคนอย่างเขาอะก็ไม่ได้อมหิตขนาดนั้นที่จะแบบว่า
ให้ทีละห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยแต่ก็บอกว่าบางรายการอ้าว
ถ้าสมมุติศิลปินจริงบางคนบอกว่าอาจจะแบบว่า ช่วงโปรโมทมันมีฟรีอยู่แล้ว

พูดคำหนึ่งอะเชื่ออยู่คำเดียวพี่นางย้อนกลับมาไม่เห็นเหรอแล้ว
พี่จะมารู้ได้ยังไงว่าสูงสองคนเพราะความจริงมีก็แค่รู้กัน
แค่อยู่สองคน ก็คือความจริงเรื่องตังก็มีรู้กันอยู่สองคน หมายถึงเรื่อง
ตัวหนูเองหนูยังมันบอกว่านางนางนางเดี๋ยวโดนอีกเดี๋ยวไปแคป
เดี๋ยวตกใจอีกนะฮะนางเองก็ยังบอกว่า ตัวหนูเองอะ
หนูยังจ่ายไปเท่าไหร่หนูยังจำไม่ได้เลย เพราะเขาจ่ายเป็นเงินสดทุกครั้ง
เขาจ่ายเป็นเงินสดทุกครั้งหรือแบบว่าอาจจะเป็นโอนเขาบอก
ตัวเองจ่ายไปเท่าไหร่ยังจำได้เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวล
เรื่องที่เรานำมาเสนอข่าวกันอยู่เนี่ยนะมันไม่ได้เพิ่งเกิดอาทิตย์ที่แล้ว
เดือนที่แล้วนะอืมปีที่แล้ว ปีที่แล้ว ปีหกสอง แต่เพิ่งมาพูดกัน
มันเพิ่งมาพูดกันแองจี้คือเรื่องของเรื่องเรื่องมันเพิ่งมาโป๊ะ โป๊ะเพราะว่าแบบว่าต่างคนต่าง
แบบว่าพูดใส่กันพูดพูดใส่กันไปพูดใส่กันมาคือแบบว่าเริ่มมีดราม่า
เรื่องมันไม่ใช่เพิ่งมาเกิดขึ้นตอน ถ้าสมมุติอะเรื่องมันเกิดขึ้นอาทิตย์ที่แล้ว
เดือนที่แล้วค่อยว่าไปอย่างถูก คือคือเรื่องตอนหลังที่มันเกิดขึ้น
เนื่องจากว่าหลังจากโควิดพอดีน้องเขาไปเล่นคอนเสิร์ต
มันเลยมีกรณีที่แบบว่าเรื่องกาโตะโดนอันนี้อีกแล้วก็ไปเอาเรื่องเก่าๆที่เคยลงลงลงมาพูดต่อ
ก็เลยกลายเป็นเรื่องเลย เรื่องกาดตกเล็กมากแล้วตอนนี้
ข่าวนั้นเป็นตัวเปิดแล้วหลังๆทุกอย่างมันก็ ไม่มีใครสน

ที่สุดมันก็เลยกลายเป็นไปขุดขุดขุดขุดขุดขุดขึ้นมาก็อย่างที่บอกถ้าเอาความเป็นจริง
เราไม่รู้หรอกก็นางก็ถ้าสมมุติไม่เชื่ออะไร
เชื่อนางว่า ตัวหนูเองอะหนูยังจำเงินไม่ได้เลยว่าหนูให้เขาไปเท่าไหร่

พี่ยอมรับว่านางจ่ายห้าร้อยจริง

รายการที่แบบว่ารายการบันเทิงรายการข่าวเนี่ย

แต่ถ้าไอ้ตอนที่ไปจ่ายหมื่นหมื่นหมื่นหมื่นหมื่นนั่นน่ะ

ก็ถูกของนางคิดไปคิดมาก็ถูกพี่สมัยก่อนพี่ก็เห็นใช่ไหม
ว่าสมมุติพี่ให้มา วง รถตู้ก็ต้องสองคัน
อะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ เป็นวงก็ให้ หมื่นหมื่นนึงเนี่ยแหละ แล้วนางก็ คือเหมา เหมา เหมารถตู้มาสองคัน เหมารถตู้เนี่ยมาสองคันแล้วก็มีแดนเซอร์อะ อืม ตอนที่ไปรายการมดดำนั่นคือไปเป็นวง อ๋ออ่าอันนั้นคงไม่ได้แหละ อันนั้นคงไม่ได้กัน สามพันละอืม
อ๋อเขามาโชว์เลยเป็นแบบ โชว์ร้อง เพลงก็คือเต็ม วงอะ
แต่ตอนนี้เราเข้าไปเข้าไปดูหรือเข้าไปดูตามเพจต่างที่คนเอาไปลงแหละ

ก็ใช่ไงแต่คือคนเขาติดใจตรงเงินห้าร้อยมันน้อยเกินไปหรือเปล่า
ก็ตัวนางก็บอกว่าใช่บางบางอย่างก็ห้าร้อยบางครั้งก็
พันแต่ถามว่าให้นางมานั่งแล้วก็อย่างที่บอกว่าเหตุการณ์มันไม่ใช่ปี
วันนี้หรือเหตุการณ์ไม่ใช่เดือนที่แล้วถูกต้องไหม

แล้วคนก็มาติดใจถึงว่าเอาพอได้เงินจากยูทูปเขาให้มาอาจ
อาจจะไม่บางคนก็บอกสามหมื่นหมื่นหรือหกพันบ้างไม่รู้นะ
แต่ได้มาแล้วไม่แบ่งให้เขาสักหน่อยเหรอ
อันนี้แหละที่นางนางก็บอกว่าอันนี้ที่นางทำไม่ถูก
เหมือนอารมณ์แบบน้ำใจมากกว่ามันก็ไม่ได้มองว่า
ใครผิดหรือไม่ผิดหรอกแต่คือเหมือนน้ำใจที่จะให้กัน
ก็ฉันก็ยังบอกนางบอกเอาจริงนะไอ้เจนนี่
ถ้าฉันเป็นหล่อนอะวันนี้หล่อนมีเงินอยู่เท่าไหร่ละ
ก็พอมีค่ะหล่อนเป็นฉันฉันเบิกเงินล้านหนึ่ง

รู้หมายถึงว่าเชื่อว่าไม่ผิดเพราะไม่มีสัญญา แต่พี่

เด็กมันไม่ก็ดู เป็นเรื่องน้ำใจ

นี่เจนี่ก็รู้เด็กมันก็บอกมันไม่ผิดมันไม่ผิด
หนูบอกโอ๊ยชะนีหล่อนฟังฉันอย่างนี้อย่างนี้เลยนะ
หนู หนูก็หาเอาไปเบิกเงินพรุ่งนี้ไปเบิกเงินมาล้านหนึ่งลูก
เบิกเงินมาหนูมีเงินเท่าไหร่อ่าหนูก็พอมีอะฟังแล้วก็โอเค
นางก็พอมีอยู่ถามหนูมีห้าสิบล้านจะบอกอ๋อหนูไม่มีห้าสิบล้านค่ะ
นางก็บอกว่านางก็พอมีอยู่อะหนูมีใช่ไหมงานเนี้ยไปเบิกมาเลยล้านหนึ่ง
หนู ไปปิดกับเขาซะ นางก็บอกว่านาง คือมันมีหน้าเขาอยู่ในนั้นไง
สมมุติว่าถ้าจะฟ้องร้องกันให้เป็นเรื่องเป็นราวยุ่งเหยิงกันเป็นบ้านเนี่ย
จะยุ่ง สุดท้ายตอนนี้มันเป็นลิขสิทธิ์เพลงของใคร เจ้าของเขา ของเขา
เขาเขาเป็นคนแต่งแล้วให้น้องสาวร้อง แล้วก็เอาเอาเด็กผู้ชาย แต่คราวนี้
เอาความจริงป่ะในที่สุด ถ้าเอาจริงๆอะ นางก็ต้องลบทิ้งหรือเปล่าวะ
อ่าใช่ถ้าหากว่าฟ้องร้องกันก็ต้องหรือไม่ก็ถ่าย เอ็ม วี ใหม่ เอาคนอื่นมาร้อง
หรือถ้าจะมีบางทีมันก็ต้องดูที่ว่าสุดท้ายยูทูปยังไงกันด้วย
แต่เพลงนี้มันมีเสน่ห์ตรงแรปด้วย ใช่ไหม เขาบอกว่า สามร้อยห้าสิบล้านวิวเนี่ย ชาตินี้ทั้งชาติเขาจะได้อย่างนี้อีกหรือเปล่า
ใช่นางก็บอกไม่อยากลบฉันก็ฟังเธออยู่
ฉันก็บอกว่าเอ้า ใครใครใครไปลบคุณแม่ถูกปะล่ะ มันก็ยังมีคนดูอยู่เรื่อยๆ
แต่นางก็บอกพี่อย่าไปพี่คิดดูนะหนึ่งล้านวิวหนึ่งล้านวิวของนางอะ นางได้แปดพันหรือเก้าพัน
บาท แปดพัน ล้านวิวได้ประมาณหกพันกว่า แปดพันนางได้แปดพันแต่ยุคนั้น
เพราะอย่าลืมว่าเพลงนี้มันสองปีแล้วนะมันสองปีแล้วนะมันไม่ใช่เพิ่งมาปีหก แต่ตอนเนี้ย ล้านแปดพัน
แต่ตอนนี้มันถูกลงใช่ล้านหนึ่งได้ได้แปดพันบาทนางมีอยู่สามร้อยกว่าล้าน
ฉันถามอ้าว ทำไมหล่อนตอนนั้นน่ะที่หล่อนได้ร้อยล้านอะ ทำไมไม่แบ่งให้เขาไปเลย สามร้อยยี่สิบล้านอะ ไม่แบ่งให้เขา
จ่ายไปรายเดือน ไปรายเดือนมันไม่ใช่แบบอยู่ดีอุ้ยเออ ได้เงินร้อยเออได้ร้อยล้านปุ๊บนางจะได้เงิน
แต่ก็เข้าใจคุณแม่ว่าเขาก็ค่อยทยายจ่ายดังนั้นน่ะ เรารู้ได้วันนั้นเราไม่ได้ร้อยล้านหรือสามร้อยล้านหรอก
แต่น้ำใจคนก็ให้ไงคุณแม่นึกออกปะคือตอนนี้คนติดตรงที่ว่าเออก็ทำงานด้วยกันน่าจะแบบเผื่อแผ่กันหน่อย
ฉันก็ถามถามจริงถามจริงหล่อนติดผัวหรือเปล่าฉันถามอย่างนี้นะ
ฉันก็ถามว่าหล่อนติดผัวหรือเปล่าหล่อนไปฟังผู้ชายเยอะไปหรือเปล่า

เป็นนักมวย นี่ อ๋อเหรอ

ก็คือคำถามถามนางไปก็วนเหมือนเดิมนั่นแหละ
แต่นี่ในนี้เขาเขียนว่า พี่มดดำเตือนคนทั้งวงการ
อย่าคิดเป็นศัตรูกับคุณหนุ่มกัญชัยนี่ยังไงคะ
เตือนฉันไว้เตือนตัวเองเธอ อด อ๋อ
ตอนนั้นคืออยู่ดีรู้สึกอยากพูดออกมาหรือมีใครบังคับพูดหรือเปล่าคะ ตอน ฮะ ก็หล่อนไงในรายการสามแซ่บไง อันเนี้ยคือตอนนี้เหมือนคุณแม่พูดเหมือนคุณแม่พูดมาจากก้นบึ้งของหัว
เป็นศัตรูกับใครก็ได้ในวงการบันเทิง
เป็นศัตรูกับหนุ่มกรรชัย จริง

โอ้ยเดี๋ยวมาหา ดูทางหนูแม่

เอ้ามันก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวนี่แหละ

นางก็บอกว่าเอาจริงถ้าตามกฎหมายจริงอะ
คือถ้าเด็กคนนี้เด็กก้าวเนี่ย

เมื่อวานพี่หนุ่มน่าจะอธิบายให้ฟังหมดแล้ว ล่ะ ใช่พี่ หนุ่มเล่า
ถ้าสมมุติย้ายเข้ามาอยู่ค่ายกับนาง
แต่ตอนนั้นนางยังไม่มีค่ายถูกต้องไหม

หล่อนก็ไม่ให้เขาเลยไงหล่อนก็ควรจะให้เขาบ้างสักนิดหน่อยหน่อย
ถูกต้องไหมแต่เวลาถ้าเยเจนี่ตอบกลับมา
เนี่ยยายเจนนี่ก็จะตอบเหมือนแบบว่าตัวเองเป็นคนลงทุน
ทำไมไม่ดูบ้างล่ะว่าไอ้คนลงทุนไปมันเป็นยังไง

คือตอนนี้มีใครดูแลน้องเจนนี่
ที่เป็นแบบผู้ใหญ่ดูแลอยู่ในค่ายเขาบ้างไหมคะที่เขาทำ
นางเป็นแม่ นอกจากเขาดูแลตัวเขาเอง
นางทำของนางเอง นางทำของนางเอง ทำเอง

แต่จริงอย่างที่พี่หนุ่มที่พี่หนุ่มพูดเมื่อวานนี้ในกรณีนั้นคือน้องยังเด็ก

ผ่านประสบการณ์มาแบบว่าให้คำแนะนำสักนิดนึง
อาจจะดีกว่านี้ด้วยนะ ถ้าสมมุตินางมีอะทัวร์จะลงนางเหรอ ใช่
ตอนนี้นางยึดเรื่องไม่มีสัญญาซึ่งมันจะไม่ฟังอย่างอื่น
เอาอย่างนี้ดีกว่าก็ฉันคุยกับนางอะ
จะจบไหมหล่อน หล่อนพี่หนุ่มก็ฟังอยู่ด้วยเนี่ย หล่อน หล่อนจะยอมเสียแค่เนี้ย
เสียเงินสักก้อนหนึ่งอะกับมึงมีงานทำต่อในอนาคตน่ะ
หล่อนจะยอมไหม ก็หนูไม่ผิดน่ะอะไม่ผิดก็เรื่องของหล่อนแล้ว อืม
แต่ทางแต่ทางน้อง ก้าวเองเขา ก็ยังไม่ได้ตอบมาว่าเขาจะเอานะแต่ แต่ก้าวไม่ เอาแล้วนะ
เขาตัวเขาเองเขาบอกเขาไม่เอาเขาแค่อยากให้ออกมาพูดเฉย ไม่เอาแล้ว
ไม่แต่อันนี้คือเหตุการณ์ที่คุยกันสามสายตั้งแต่เมื่อวันศุกร์
เขาก็เลยพูดแบบนั้นนางก็เลยพูดฉันก็เลยบอกนางก็บอกนางจะแถลงข่าววันอาทิตย์
แล้วอยู่ดีนางก็คุยฉันปุ๊บว่าวันเสาร์นางถึงจะแถลงข่าวไง
ปรากฏว่าไลฟ์เลย คืนนั้นเลย ไลฟ์เลย แล้วก็คือ เดี๋ยว
จากนี้จะมีอีกไหมคุณแม่ เขาจะออกมาพูดแบบเป็นแบบสื่อยกไมค์สัมภาษณ์
ฮะฉันว่านางไม่ก็ถ้าสมมุติเอาจริงนางเป็นเป็นพรีเซนเตอร์ของสินค้าที่นางจะต้องมา
เดินสายออกรายการขายของอยู่แล้วถ้าเอาความจริงอะเดี๋ยวนางก็ต้องมา
อืมเดี๋ยวนางก็ต้องมาเพราะนางเซ็นเซ็นสัญญาไปแล้วอืมถูกต้อง
ต้องออกมาพูดแบบ นางก็ต้องออกมาพูดอ้าวแล้วจะไปถามเรื่องอะไรกับนางล่ะ
ก็ต้องเรื่องนี้อีก ก็ต้องเรื่องนี้สิผลงานสร้างชื่อล่าสุดนะเธอ
จะไปถามชื่ออะไรเนี่ยถูกไหมล่ะ ผลงานสร้างชื่อล่าสุด
ฉันก็ต้องถามเรื่องนี้ถูกไหม พี่ต้องสัมภาษณ์เหรอ ก็น่าจะต้องมา
อ๋อเดี๋ยวเขาจะมาของ พี่ อื ฉันว่าไป ทุกรายการนั่นแหละ
หมายถึงว่ารายการที่เขาจะต้องไปแบบเขาเป็นพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์สินค้าสองสามตัว
อยู่ที่ว่าเขาจะไปรายการไหนแค่นั้นเอง ต้องไปทุกรายการนั่นแหละ อืม
เพราะเขาเซ็นอะเพราะเขาเซ็นหมดทุกรายการ
สามสิบที่เราได้ยินพอได้ยินเราผ่านเราตื่นเราตื่น
เราตกใจนะแม่เนาะเจ็ดสิบสามสิบเลยเหรออันนี้ก็ถือว่าเป็น
เยอะนะถ้ามองในการให้ตอบแทนนะคะ
ถือว่าโหดระดับ ยังมีบางค่ายแปดสิบ ยี่สิบคุณแม่ เลขนี้สูง
มีเหรอ โอ้โหคุณแม่รู้ชื่อตกใจเลยแหละค่ะ

แปดสิบ บ้าแล้วใครจะยอม ยี่สิบ

ใครจะยอมฉันไม่ เชื่อ บ้าใครยอม
คุณแม่คุณแม่ได้ยินคุณแม่สะดุ้งเลยแหละว่าเขาจ่ายกันอย่างนี้แล้ว
มีการแบ่งลำดับขั้นด้วยนะแบบว่าขั้นขั้นสูงสุดอยู่ตำแหน่งไหนอะไรอย่างนี้
แล้ว ไม่ไม่ หรือว่าไปงานหมื่นหนึ่งได้สองพันเงี้ยเหรอ
มีงานงานหนึ่งหมื่นใช่ไหมคะได้สองพัน
ถ้าสองพันนั้นต้องต้องหารกับ

เขาก็ไม่ได้มีแค่แบบบางทีก็ไม่ได้มีแค่คนเดียวนะ
สะดุ้งเลยแม่ถ้าไม่ได้ยินชื่อไม่สะดุ้งอะ
หนูว่าอุ้ย เอาไปให้หมดร้อยนึงเถอะเอาแปดสิบอะ
หรือยี่สิบหรือ แต่เขามองว่าเป็นต้นทุนในการที่เขา
แต่ เอาตรงๆไม่ใช่ มันก็ต้องอยู่ด้วยกันเปล่าวะ
แต่เดี๋ยวนี้อย่างเพลงวานเกยตื้นอย่างนี้

อย่าลืมว่าเพลงที่มันไม่ดังที่มันอยู่ที่เราไม่รู้จักอะมันมีอีกไหมเมื่อก่อนมันมีแค่ แกรมมี่ อาร์ เอส เออคี ตาอะไรอย่างงี้ ใช่ อ่า ก็
ทุกวันนี้ไง ทุกวันนี้พี่เพลงมันมีอีกเป็นล้านเพลงที่เรายังไม่รู้จักเนี่ย แต่อยู่ดีๆว่าดวงของมันอะจะขึ้นมาเมื่อ อย่าง
นี่พอดังเงินมันมาเนี่ยมันก็ต้อง มันก็ต้องมีการแบ่งไงแต่ว่าถ้าถ้าพูดตามแบบกฎหมายเลยหรือว่าตรงๆเลยไม่ให้เลยเนี่ยก็ไม่ผิดหรอกเขาเจนนี่ก็ไม่ผิดแต่มันในแง่ของเฮ้ยได้ขนาดนี้ไม่ให้เลยขนาดนี้มันก็คุณธรรม
ไม่หรอกก็คือนางเอาจริง มันไปอยู่ตรงนั้นซะแล้ว
โปกัสว่านางเสียก็คืออ่าอยู่ดีก็จะเห็นนี่บ้านมีก่อนม็อตก็ตามอย่างเสือรถบ่อยว่าหล่อเนี่ย
ชอบไปอวดร่ำอวดรวยโชว์บ้านโชว์รถหลายคันหล่อนไม่มีกระจิตกระใจจะให้เขาบ้างเหรอ
ก็คือนางก็เก็บหอมรอมฤทธิ์ของของนาง
ฉันอ้าวหลอดหลอดก็แบ่งไป
คือเด็กอะมันก็แปลกอยู่อย่างหนึ่ง
ถ้าสมมุติมันเสียเงินล้านหนึ่งเมื่อวันศุกร์อะ
แล้วไปเคลียร์ให้จบมันก็จะไม่เป็นหมา
ถูกป่ะแต่มันก็ยังเถียงอีกไม่
แต่เอาจริงตัวนางเองนางก็มั่นใจในความถูกต้องของนาง
ถ้าคิดตรงนั้นน่ะถูกจริงไม่มีหลักไม่
ไม่มีสัญญาใจไม่มีจริงใช่ นางก็พูดนางขึ้นมาคำนึงก็ถูกนะ

ไอ้เงินที่มีได้ค่ารถค่าบ้านค่าอะไรอย่างเงี้ย นั่นคืองาน

ไม่ต้องไปพูดว่าเขามีเงินทองจากอะไร

ร้อยเออสามร้อยล้านหารหกหกพัน

ผมก็เป็นล้าน ล้านอยู่ แปด เยอะ พี่มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแค่หนึ่งเดือนนะ พี่หลักหมื่นนะ อ่า
พี่คิดดูว่าเขาเก็บมาเท่าไหร่แล้วเยอะ

พี่มดหลักล้านเขาได้เป็นหลักล้านแน่นอน

แบบจำนวนคนดูยอดวิวไม่ใช่แค่คลิปนั้นนะ
รวมทบมาเยอะพี่นวด
ดพัน ล้านหนึ่งหกพัน ประมาณได้ประมาณสองล้านสี่อันนี้คูณคูณสามพันคูณสามร้อยนะคะ นางได้ประมาณ
แต่ถามว่าถ้าเขาไปโชว์ตัวในงานที่เขาทำคอนเสิร์ตเขาอาจจะได้มากกว่านี้อยู่แล้ว

ซึ่งสองล้านสี่เนี่ยไม่ใช่ได้ก้อนเดียวตู้มแต่คือค่อยทยอยจ่าย

แต่ก็คือไอ้เรื่องนี้ ถึงบอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวสามร้อยยี่สิบล้านวิวได้สองล้านเองเหรอ
ใช่ค่ะเขาคิดแค่แปดพันนะคะ

เมื่อกี้หนูคิดแค่สามร้อยล้านวิว

แต่ถ้าเทียบจริงมันก็ถือว่าถ้าในยูทูปมันก็ถือว่าเยอะนะพี่

เราก็ตัดไงแม่ก็หนึ่งล้านวิวก็ถ้าได้แปดพันไง
ถ้าเกิดแสดงว่าได้สามร้อยห้าสิบล้านก็คือเอาแปดร้อยล้าน
แต่นางจะไม่ได้เงินเป็นก้อนสองล้านสี่
บางเดือนนางก็อาจจะได้สามหมื่นห้าหมื่นแสน
ช่วงแรกอาจจะได้เยอะเพราะว่าวิวมันมาเร็วช่วงต้น
ดังนั้นตอนนี้ก็ ถ้าร้อยล้านก็ได้แปดแสนได้ไหม

ประมาณนั้น แล้วก็อยู่ที่อัตราแลกเปลี่ยนเงินด้วยถูกต้องไหม
มันจะจ่าย อย่างตอนนี้ถ้า ยู เอส ดอลลาร์ตก บางทีสามสองสาม
มันก็จะถูกลงอีก ใช่ไหมอ้าวแต่แน่นอน นางก็บอกว่าขนาดเดียวกัน
ออนไลน์ก็ได้แชร์ภาพคลิปนะฮะ ว่าเอาตรงตรงนางก็ฝากขอโทษคุณหนุ่มกัญชัย
แล้วก็ทุกคนที่แบบว่านางไปสร้างเรื่องนี้ให้แบบว่าเออจริงก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติม
ไม่ได้มีอะไรอัปเดต ทีนี้ไปพูดถึงเรื่องของคอนเสิร์ตของคุณเจนนี่นิดนึง
เออมันมาถึงอันนี้คุณคอนเสิร์ตเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยนะคะ
เขาจัดขึ้นบริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปมันกลายเป็นประเด็นก็พบว่าหย่อนมาตรการป้องกันแล้วก็ควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ซึ่งถือว่ามีความเสี่ยงสูงที่อาจจะเกิดการแพร่เชื้อได้
จึงขอให้ผู้ที่เข้าชมคอนเสิร์ตในวันดังกล่าวเนี่ยนะคะเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ฟรีนะนี้
หน้าที่ว่าการอำเภอชะอวดในวันที่สี่ถึงวันที่ห้าสิงหาคมตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาถึงสิบห้านาฬิกา
โดยทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่จัดเตรียมรถ
ก็คือแบบเป็นรถเกี่ยวกับการตรวจตรวจโรคติดเชื้อชีวนิรภัยพระราชทานห้าคันเอาไว้ให้บริการด้วยนะคะ
อันนี้กรณีนี้อย่างน้อยก็ถือว่าไปหน่อยเพราะว่าวันนั้นก็ค่อนข้างคนเยอะเลยทีเดียว
อีกอันนึงค่ะสำหรับวันนี้นายแพทย์โสภณเอี่ยมสิริถาวรผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไป
คุมโรคก็เปิดเผยบอกว่าจากรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่ในระยะหลังๆเนี่ยเราจะสังเกตกันว่ามันเป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศซะส่วนใหญ่ก็พบว่ากว่าร้อยละห้าสิบไม่แสดงอาการด้วย อันนี้ก็คือจะยากนิดนึงอืม
เนื่องจากว่าเป็นแบบเด็กอะพี่เป็นนักเรียนเป็นคนวัยทำงานส่วนใหญ่ก็คือร่างกายเขาจะแข็งแรง
ซึ่งสะท้อนให้เห็นเลยว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเมื่อป่วยอาจจะเป็นผู้ที่นำเชื้อไปแพร่สู่ผู้อื่นในสังคมแล้วก็คนในครอบครัวได้
โดยที่แบบเราไม่รู้ตัวเลยที่สำคัญเนี่ยคือคนกลุ่มนี้เนี่ยต้องออกนอกบ้านเพื่อยังไปเรียนหนังสืออยู่
ยังมีการทำงานอยู่แล้วก็กิจกรรมต่างมีโอกาสที่จะรับแล้วก็แพร่เชื้อได้สูงขึ้นด้วยนะคะ
ดังนั้นก็ขอให้ทุกคนตระหนักในการป้องกันตัวเองตอนนี้อย่าเพิ่งกาดตกทำอะไรก็แล้วแต่ยังต้องแบบดูแลตัวเองอยู่ในที่สาธารณะเนี่ยบางทีเราไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
ดังนั้นก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงอีกอันหนึ่งคือสถานที่แออัดต่างบางทีคอนเสิร์ตที่แบบจัดแล้วแบบมีคนจำนวนมากไปรวมตัวกัน
มหรสพหรือว่าเข้าร่วมกิจกรรมอะไรที่แบบเป็นคนมากมากหน้าหลายตาโดยที่เราไม่รู้จักอันนี้อาจจะต้องแบบ ระยะระมัดระวังกันสักนิดนึงต้องรักษาระยะห่างเองเนาะ

โอเค อีก หนึ่งเรื่อง ที่มีคนพูดกันถึงเยอะเหลือเกิน อ่า ส่วนเรื่อง ก็ตอนนี้หน้าสื่อก็คือ
มันจะเป็นเรื่องเจนนี่และก้าวนะฮะ
แต่เรื่องนี้ก็วันนี้มีการแถลงข่าว
ของ อัยการสูงสุดค่ะ
อธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาธนบุรีนางสาวเศรษฐาเทียนพิลากุล
อัยการประจำสำนักงานอัยการสูงสุดและนายประยุทธ์เพชรคุณ
รองโฆษกสำนักสำนักงานอัยการสูงสุดก็ร่วมแถลงข่าว
ผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงจากคณะทำงานตรวจสอบการพิจารณาสั่งคดี
นายวรยุทธ์อยู่วิทยาก็ท่านโฆษกเนี่ยนะฮะท่านรองโฆษกก็บอกว่า
คณะทำงานพิจารณาข้อเท็จจริงแล้ว และพยานหลักฐานในสำนวนการสอบสวนแล้ว
จากนั้นได้พิจารณาความเห็นและคำสั่งของนายเนธนาคสุข
คือคนที่ไม่สั่งฟ้องเนี่ยนะคะแล้วมีความเห็นว่าในเนตรนาคสุข
มีความเห็นและคำสั่งคดีนี้ไปตามพยานหลักฐานฟังดีนะคะ
ที่พนักงานสอบสวนทำการสอบสวนและสอบสวนเพิ่มเติม
ที่ปรากฏอยู่ในสำนวนไม่ได้นำพยานหลักฐานนอกสำนวน
ที่ไม่ได้ปรากฏในสำนวนการสอบสวนมาสั่งคดี
หรือเป็นการใช้ดุลพินิษฐ์สั่งคดีไปตามอำเภอใจ
รวมทั้งมีการใช้เหตุผลประกอบตามสมควร
นี่ก็คือบอกว่าที่พิจารณาออกมาแบบนี้ที่ไม่สั่งฟ้องเนี่ย
เพราะว่าพิจารณาตามหลักฐานที่มีไม่ได้ทำเองไม่ได้ทำเพิ่ม
แม้คดีนี้จะมีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องนายวรยุทธ์หรือบอส
อยู่วิทยาในข้อหาขับรถโดยประมาทเฉียวชนผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็ตาม
แต่มิได้หมายความว่าจะไม่สามารถทำอะไรได้อีกแล้ว
ซึ่งคณะทำงานตรวจพบว่าคดียังไม่ถึงที่สุด
และเมื่อมีพยานหลักฐานใหม่อันสำคัญแก่คดี
น่าจะทำให้ศาลลงโทษผู้ต้องหานั้นได้ก็สามารถจะสอบสวนต่อไปได้
จะเสนอให้อัยการสูงสุดเนี่ยแจ้งพนักงานสอบแจ้งแจ้งพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีในข้อหานี้
เนื่องจากพรบยาเสพติดนั้นมีอายุความสิบปีและตอนนี้ยังไม่หมดอายุความ
นั่นไงเรื่องโคเคนไม่มีในสำนวนจริงๆด้วยนะฮะ
ส่วนพยานหลักฐานสำคัญคือการให้ข้อเท็จจริงของพยานปาก
คือดรสทนวิจารณ์วรรณลักษณ์ อาจารย์ประจำภาควิชาฟิสิกส์
คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งคำนวณความสามารถ
ความเร็วรถ ของนายบอสได้ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่ความเร็วนี้ไม่ปรากฏข้อมูลในสำนวนการสอบสวนเช่นกัน
ฉะนั้นหลักฐานการคำนวณนี้ถือเป็นพยานหลักฐานใหม่
จะ เสนอไปที่อัยการสูงสุดและจะดำเนินการแจ้งไปที่พนักงานสอบสวน เอาอย่างนี้
ให้เริ่มต้นสอบสวนคดีนี้ใหม่อีกครั้งก็คืออัยการ
กรรมการเนี่ยก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงของคดีบอสเนี่ย
วันนี้เอาจริงคือครบกำหนดเจ็ดวันแล้ว
ในส่วนของสำนักอายการว่าหลังจากที่ร้องอายการสูงสุดเนี่ย
นะฮะสั่งไม่ฟ้องตำรวจไม่แย้งถือว่าคดีสิ้นสุดหรือเปล่า

แต่ถือว่าคดียังไม่สิ้นสุดนะฮะ
อายการเนี่ยพบหลักฐานใหม่ค่ะหลักฐานใหม่ที่เขาพบกันเนี่ยนะครับ
หนึ่งอย่างที่บอกความเร็วอืมความเร็วที่ตอนแรกน่ะ
เราเคยพูดไปแล้วลืมหนึ่งร้อยไปหรือเปล่า
เหลือเจ็ดเจ็ด ทำไมเหลือเจ็ดสิบแปดสิบ
เพราะเขาวัดจากการคาดคณีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ย
มันร้อยแปดสิบร้อยเจ็ดสิบถึงร้อยแปดสิบทำไมมันเหลือเจ็ดสิบแปดสิบนะฮะ
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้แหละเป็นประเด็นของเรื่องความเร็วของรถ
กับอีกหนึ่งเรื่องเมื่อกี้พี่เหมียวก็ได้บอกไปแล้วคือ
เรื่องโคเคนเพราะฉะนั้นไอ้สองสองเรื่องเนี้ยนะฮะ
หนึ่งเรื่องความเร็วของรถแล้วก็เรื่องความเร็วจะส่งมาที่สำนักอายการใหม่
เพื่ออะไรเพื่อพิจารณาสั่งฟ้องหรือไปตามมาตราหนึ่งสี่เจ็ดนะฮะ
แล้วก็จากข้อสรุปคือเท่ากับตำรวจพนักงานสอบสวนเนี่ย
จะต้องทำอะไรฮะหลังจากนี้หาพยานหลักฐานใหม่
เขาจะต้องหาพยานหลักฐานใหม่ได้อีกใช่ไหมถูกเกี่ยวกับความเร็วของรถตำรวจนะฮะ
ในขณะเดียวกันณตอนนี้สำหรับคุณบอสนั้นณตอนนี้นะ
ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะฮะ อืมใช่ เพราะว่ายกฟ้องไปแล้ว
ถูกเขาสามารถกลับมาบ้านเราได้ไหมเขากลับบ้านได้ ถอนฟ้องไปแล้ว
วันนี้เขาสามารถเข้ามาในประเทศใดได้เพราะก่อนหน้านี้เราถอนหมายจับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะ ค่ะ
แต่ถ้าไม่กลับ คดีที่อายการมอบหมายให้ตำรวจไปสอบสวนใหม่เนี่ย
ก็ถือว่าเป็นสองข้อหาพบว่ามีความผิดจริงคือบอสจะต้องมารายงานตัวตามกฎหมายนะฮะอืม
หากไม่มาทางตำรวจก็จะต้องออกหมายจับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นสมมุติ ตอนนี้เขากลับบ้านได้ไหม
เขากลับบ้านได้แต่ถ้าสมมุติ เรามีหลักฐานที่จะไปเอาหนึ่งเรื่องโคเคน
สองเรื่องความเร็ว สองเรื่องเนี้ย ค้นไปค้นมาเกิดออกหมายจับใหม่
ถ้ามุติมีหมายก็ต้องเรียกเขามาเขาก็ต้องมารายงานตัว
แต่อันเก่าเนี่ยถือว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ถ้าสมมุติเขาไม่กลับมาเขายังอยู่เมืองนอกออกหมายใหม่ปุ๊บเขาไม่กลับมา
ก็มีสิทธิ์ออกหมายจับใหม่ อันนี้อีกอย่างหนึ่งเพราะอะไร
ความเร็วยังไม่นิ่งนะครับแล้วก็ยังมีข่าวเนี่ย
สะพัดออกไปมีพยานสำคัญอีกคนนึงที่ไปร่วมรายการผ่านสื่อหลายคนเลย
หลายหลายคนเนี่ยที่ออกมาพูดกันเรื่องนี้เพราะฉะนั้น
ก็ต้องติดตามกันไปซึ่งคณะทำงานเขาจะตรวจสอบสำนวน
อย่างละเอียดนะฮะพบว่าไม่มีพยานหลักฐานชิ้นนี้แล้วก็
จะต้องรายงานต่อไปว่าเฮ้ยในที่สุดแล้วจะเจอพยานหรือไม่พยาน
หาหลักฐานเพิ่มกันไป เพราะ ว่าเรื่องนี้เห็นไหมฮะนายกก็สั่งเป็น
ณวันนี้แสดงว่าคดีนี้ยังอยู่ในความสนใจ ยังมีคณะทำงาน
อาจารย์วิชามหาคุณสิบ ห้าวัน ใช่ไหมฮะสิบ ห้าหรือสามสิบวัน สิบ ห้าสิบ ห้า ถูก ถูก นะฮะ นะ เพราะ ฉะนั้นอันนี้ก็สรุปโดยย่อให้ฟังนะฮะ โอเค พี่น้องชาวเลย อืม อะ
เดี๋ยวช่วง หน้า หนักอยู่ ได้ข่าวว่า หนักแล้วก็อีก หลายๆจังหวัดเหมือนกันเห็นไหมพี่ เหมียว น้ำท่วม อืมค่ะ
นะโอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าสถานการณ์เป็นยังไง
มีสำลี
เมื่อตอนก่อนโควิดอีกเนอะว่าปีนี้ที่เธอบอกว่าน้ำจะเยอะ
แต่ฉันก็บอกมันแรงจะตายมดดำจะไปเยอะได้ไงวะ
เป็นน้ำป่าจากยอดเขาสูงที่เขตอุทยานแห่งชาติ
ดอยหลวงหลากลงมาแล้วก็ฝนตกหนักด้วย
ทำให้หลายตำบลและบ้านเรือนถึงสี่ร้อยหลังคาเรือนเลยนะฮะ

ล่าสุดก็ฝันดีฝันเด่นจัญญาธนาธนา
นี่ลงไปช่วยเหลือขาดหมดเลย
ที่น่านก็ไปแล้วใช่ไหมแองจี้แถวบ้านหล่อนฝนตกไหม
นี่ไง เล็กใหญ่เล็กใหญ่เล็กใหญ่ไปช่วย
แต่อันนี้เขาจะอยู่ใกล้กับทางพยาวเชียงราย
ซึ่งมันมีต้นต้นแบบต้นไม้แล้วก็เขาเยอะ ทางขาดเลยอะ มี
วันนี้เท่ากับอีสานตอนบน เลยจังหวัดเลยใช่ค่ะ
ตอนนี้เชียงใหม่เชียงรายมาแล้วอันนี้คือลำปางมาแล้ว
น่านก็ไปแล้วแต่ละพื้นที่ตอนนี้แต่ละสถานการณ์น้ำเป็นยังไงกันบ้าง
ช่วยบอกกล่าวกันหน่อย ไปดูที่ ทีมกู้ภัยจากใจถึงใจ
ของเล็กฝันดีฝันเด่นเนี่ยนะใหญ่เล็กเนี่ย
เขาก็มีทีมงานอุปกรณ์กู้ภัยทางน้ำเพราะว่าทางสมาคม
ทางผู้ที่ประสบภัยเขาก็ขอความช่วยเหลือมาเขาก็ประสานไป
ก็ได้เรือท้องแบนมาสามลำเข้ามาในพื้นที่ผู้ประสบภัย
ก็อยู่ที่วังเหนือหนักค่ะหนักค่ะก็ตอนนี้ได้เรือท้องแบนเข้าไป
ก็ขึงเชือกกับต้นไม้แล้วก็รั้วไปพยุงสามเณร
สามเณรแล้วก็เนรนะคะพระสงฆ์หลายรูปออกมาจากวัดบ้านใหม่

ตามบ้านเรือนด้วยเชี่ยวอะมันเชี่ยวอะออกมาไม่ได้นะฮะ
ทางด้านนายธเนศวงวิชัยก็เป็นหัวหน้าสมาคมกู้ภัยอมรินทร์พร้อมทีมงาน
อันนี้ก็เอาเอาเข้าของไปช่วยก่อนโดยมีฝันดีฝันเด่น
และทีมกู้ภัยสมาคมวังเหนือรับมอบนำไปให้
พวกเล็กใหญ่เนี่ยมันจะทางนี้เขาจะเชี่ยวชาญมันลุย น้ำลุย ค่ะ ใช่ เขา ลงน้ำ บ่อย
ทีนี้สถานการณ์หลายจังหวัดเนี่ยเริ่มดีขึ้นบ้างนะฮะ
น้ำเหนือบางส่วนก็เริ่มลดลงแล้วก็เหลือน้ำท่วมขัง

บางพื้นที่เนี่ยชาวบ้านก็เร่งสำรวจความเสียหาย
ส่วนมากก็ที่อำเภอเชียงคำเนี่ยมีน้ำป่าไหลหลากมาอย่างรวดเร็ว
ก็ต้องใช้ทางเบี่ยงสร้างสร้างทางใหม่ให้ใช้
เพราะว่าทางปกติขาดหมด

พื้นที่ตรงนี้คืออาจจะเป็นลำทานเล็กที่เราไป

น้ำมาคือกลายเป็นแม่น้ำ ป่า แกกลับไปงาน

มา แป๊บเดียว เลยอะ เขาบอกว่าแม่น้ำโขงตอนนี้สูงมาก

เพราะว่าตอนนี้จีนน้ำท่วมหนัก น้ำท่วมหนัก

มามาตั้งแต่เดือนที่แล้ว จีนท่วมมา
เขื่อนแตกไง ก็ตอนนั้นที่มวลน้ำ สามเขานะสาม เพราะฉะนั้นวันนี้แม่น้ำ

อยากจะรู้ว่าแต่ละพื้นที่ตอนนี้นะฮะบาง คนเขาบอกว่า มาลองส่งมา

อีสานตอนบนตอนนี้เราเรารู้แต่ว่าจังหวัดเลย

เชียงใหม่เชียงรายบางคนเมื่อวาน
เห็นภาพจากแพร่รู้สึกน่านขอโทษนะฮะ

เราจะเห็นจากวันนี้ลำปาง
รู้ว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยสถานการณ์น้ำเป็นยังไงกันบ้าง พี่คาดการณ์ว่าจะลงมา ถึงไหม ภาคอีสานเนี่ยจะลดเร็วใช่ไหม เขาบอกอีก สามลูกสามลูกนี่คือ อันนี้อันนี้น่านตอนนี้น่านอันนี้น่าน จะลงมา ถึงไหม เฉียวมะโป๊ะ โป๊ะกลางประเทศเราเลยหรือ ว่าเฉียว อันนี้ พี่ต่อให้วิวัฒนาการจะเจริญแค่ไหน อะ อ่า

มันเป็นอะไรที่คาดเดาไม่ได้ ทางเขาบอก

อยู่ในมีมหาสมุทรสองข้าง มันทำให้เปลี่ยนแปลงได้ได้เร็ว
บางครั้งมันก็ลงมหาสมุทรไปถูกต้องไหม บางทีก็ตีขึ้นจีนไป
ขึ้นจีนไปหรือบางทีเราจะเห็นว่า
บางทีมันก็ออกลาวออกพม่าไปเพราะว่าบ้านบ้านใกล้เรือนเคียงกันหมด
แต่ผลพวงอะเจอแน่ หาง หางมันอะ ใช่อันนี้ถ้าเข้าเวียดนามก็อาจจะโดนฝั่งทางอีสาน
กับทางแบบอ่าวไทย พี่เวียดพี่ฟิลิปปินส์เนี่ยโดนหนัก
คือตอนนี้มันเป็นลานิญาคุณแม่อ่าทั้งย่าทั้งโน่เนี่ยไม่ไม่
ไม่มีเออไม่ไม่มีความอะไรที่มีประโยชน์ แต่เขาว่าพี่มีเป็นอีกสิบ พี่แต่ลานีย่ามันยังดีกว่านะมันยังไม่แห้งแล้ง อีกสิบ นิโยนี่คือแห้งย่านี่น้ำสิ ถูก ก็ที่ก็จริงเราอย่างถ้า

น้ำท่วมนะ อ่า เราต้อง ตุลาจะ ดูน้ำว่า จะ ถ้าเกิดนครสวรรค์อยุธยา มาละ เอาง่ายๆ ถึงอยุธยามันมันมันท่วมอยู่แล้ว แต่เขาระบายทันหรือเปล่า
แค่นั้นเองเพราะว่าอายุทยาเป็นพื้นที่รับน้ำอยู่แล้วใน
ตั้งแต่สมัยก่อน ก็ที่พี่เอชายาบอกอ่างทองท่วมตลอดท่วมทุกปี
เขาสร้างบ้านหนีน้ำเขาเป็นธรรมชาติเขาใช่ไหม
มันถึงนครสวรรค์ นครสวรรค์ปุ๊บคน

แล้วก็เนาะกระสอบทรายก็ไม่ได้ลำบากเนาะ
รถเมย์จำบ้านอาดำรงที่ที่ ที่เราไป

แล้วก็มีเรือทุกทุกหลังบ้านทุกบ้านมีเรือทุกหลังใช่อยุธยาเนี่ยท่วมแบบสูงสองเมตร
เราอยากจะรู้ว่าแต่ละพื้นที่เป็นยังไงแองจี้เปิดดูทวิตเตอร์ของข่าวใส่ไข่
คุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาพูดคุยกับเรา
แม้กระทั่งในเขตของกรุงเทพมหานครเองตามโซนต่างๆก็แบบ
ฝนตกตอนนี้ก็ฝนตกหนักแล้วบางส่วนนะคะ วันนี้ก็ตกกรุงเทพก็ตก
สระบุรีฝนตกฝนตกอยู่แล้วค่ะพัฒนาการพระรามสองค่ะ
ต่างจังหวัดวันนี้ต่างจังหวัดเป็นยังไงกันบ้าง
อยากจะรู้ว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
นี่ทวิตเตอร์ยังเป็นเรื่องก้าวเกิดคนคือใครอะ ก็ก้าวไง
น้องก้าวนั่นแหละ ใช่ น้องก้าวเกิกพล
เขาชื่อเกิกพลเธอ เขาชื่อเกิกพลตัว นั่นแหละค่ะ นะชื่อเท่จริงๆ
ระหว่างนี้คุณผู้ชมส่งข้อมูลต่างมาเล่าให้กับเราฟังได้นะคะ
ทีนี้เรามาเล่าเรื่องของคุณนุ๊กสุธิดาสักนิดหนึ่ง
เออสงสาร โอ้คือลูกมันหล่อมากนะพี่พี่เมียว ยังเบบีเนาะ

แบบหมายถึงว่าเรื่องทั่วไปในการใช้ชีวิตก็ดูแสดงอาการไม่ไม่มีเลยจริงๆนะคะ
จากกรณีนักแสดงสาวคุณนุกสุธิดาก็ออกมาเปิดเผย
อาการป่วยของตนเองว่าเป็นโรคมะเร็งไทรอยด์
โดยลุกลามไปถึงต่อมน้ำเหลือง
ทำให้ต้องผ่าตัดไทรอยด์แล้วก็ต่อมน้ำเหลืองออก
แล้วก็ต้องรักษาตัวอย่างต่อเนื่องโดยการให้เคมีบำบัด
คือการกลืนแร่ผสมกำมันตารังสีนะคะ
ล่าสุดนายแพทย์สมศักดิ์อำศรีอธิบดีกรมการแพทย์
ก็เปิดเผยบอกว่าจากข้อมูลทะเบียนมะเร็งประเทศไทย
ก็พบว่าผู้ป่วยมะเร็งต่อมไทรอยด์รายใหม่ประมาณ สองพันแปดร้อย ราย
โดยส่วนใหญ่ก็จะพบในเพศหญิงมากกว่าเพศชาย
จัดอยู่ในอันดับเจ็ดของมะเร็งทั้งหมดที่พบในเพศหญิง
ส่วนเพศชายแม้จะพบแต่ก็คือน้อยกว่า
แล้วก็มีโอกาสมีความเสี่ยงเช่นกันนั่นแหละ
แต่ว่าน้อยกว่าพบได้น้อยกว่าเพศหญิงเยอะมาก
ทั้งนี้เนี่ย มะเร็งไทรอยด์เกิดจากความผิดปกติ โอ้
ของเซลล์ในต่อมไทรอยด์แล้วก็พัฒนาเป็นก้อนมะเร็งขึ้น
แล้วก็อาจจะขยายโตขึ้นเรื่อย
สามารถแพร่กระจายไปยังส่วนอื่นของร่างกายได้
ซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่สามารถบอกได้อย่างแน่ชัดค่ะ
มะเร็งไทรอยด์นั้นเกิดจากสาเหตุอะไร
แต่มีหลายปัจจัยที่อาจจะเพิ่มความเสี่ยง
อย่างเช่นการได้รับรังสีบริเวณลำคอหรือบริเวณต่อมไทรอยด์
เคยเป็นโรคเกี่ยวกับต่อมไทรอยด์ขาดธาตุอาหารไอโอดีน
หรือมีประวัติคนในครอบครัวเป็นมะเร็งต่อมไทรอยด์ค่ะ

เร็งไทรอยด์ในระยะแรกนั้นน่ะไม่แสดงอาการโดยส่วนใหญ่เลย นะคะอ้าว
แต่เมื่อเซลล์มะเร็งเจริญเติบโตขึ้น
ผู้ป่วยอาจจะคลำพบก้อนนูนใต้ผิวหนังบริเวณกึ่งกลางลำคอ
ซึ่งอาจจะพบเพียงก้อนเดียวหรือว่าหลายก้อนก็ได้
แล้วก็พบอาการป่วยอื่นร่วมเข้ามาอีกพี่

ใช่หายใจลำบากหรือว่าแบบหายใจมีเสียงหวีด
กลืนลำบากหรือรู้สึกเจ็บขณะกลืน
ไม่แต่จริงเวลาเป็นไทรอยด์บางคนคำก็เจอแล้วนะคะ

พี่รู้ไหมว่านุ๊กมันเจอยังไงอันนี้จบจบอาจารย์

เรารู้ว่าคลินิกหน้าปิดกันหมด

เออเนี่ย ปรากฏคำไปคำนี่ก้อนอะไรเขาก็พูดไปพูดมาแม่เรายังไปตรวจว่าเจอก้อนก้อน
นางบอกเออเนี่ยนางก็ยังพูดกับเพื่อนเออเนี่ยนุ๊กก็เป็นต่อมไทรอยด์อย่างเงี้ยปรากฏไปตรวจ
พี่คิดดูว่านุ๊กสุธิดาเนี่ยออกกำลังกายทุกวันเป็นเจ้าข่ องฟิตเนสอะใชใช่
ออกอาชีพ ไม่ใช่ออกกำลังกายเพราะว่าอยากหุ่นดีนะอาชีพสอนออกกำลังกาย สอนด้วย
นางบอกสัญญาณอย่างเดียวคืออะไรรู้ป่ะนุกสุธิดาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยแปลก

ระบบในร่างกายจะเปลี่ยนไป
เช่นอยู่ดีถ่ายไม่ออก

สักพักก็บอกคนเราอะเวลาปุ๊บ

เอาไปส่องไอ้นุ๊กไปส่องกล้อง

เพราะว่าเป็นตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้

พี่คิดถึงพวกดูแลสุขภาพคลีนคลีน.
ไม่ถึงกับกินแต่แบบว่าเป็นคนที่แบบดูแลสุขภาพแบบว่าเป็น

ไปส่องกล้องก็ไม่เจอไปอะไรก็ไม่เจอ
ปรากฏว่านาง

งอกทีแรก นางคิดว่าเป็นทอนซิลธรรมดาทอนซิล
ทอนซิลออก ปรากฏว่า ไม่ใช่ แล้วก็ไอตัวเชื้อมะเร็งเนี่ยมันกระจายไปแล้วสิบสี่จุดว่ะ ใช่ที่เราเสนอข่าวไปนะแล้วพอเอาออกมาเออ
ไปในน้ำส่วนใหญ่ถ้าอยู่ตรงนี้จะใกล้ต่อมน้ำเหลืองค่ะ มันไป
ต่อมน้ำเหลืองจะมีอยู่ตรงนี้ อืม แล้วเข้าไปน้ำเหลืองอะ
คือโดยปกติเนี่ยสัญญาณเตือนอาจจะไม่ค่อยมีแต่โดยส่วนใหญ่คนที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของไทรอยด์

มันจะเหนื่อยง่าย จะเหนื่อยง่าย แต่นี่ก็ไม่เหนื่อย
อย่างอย่างของพี่นุ๊กเนี่ยด้วยความที่เขาอาจจะออกกำลังกายอยู่ตลอดเวลา
อย่างแม่รถเมย์ตอนแรกที่รถเมย์สังเกตว่าหมอม้าเป็นคือนอนอยู่ด้วยกัน
อืมแล้วได้ยินเสียงหายใจเวลานอนอะ
มันเหมือนคนหายใจแล้วไม่ไม่สบายอะพี่มันไม่มันไม่ค่อยแบบโฟล์อะ
แล้วเวลาเขาหายใจมันจะมีความรู้สึกว่าหายใจแล้วดูเหนื่อยถามมาม้า
ทำไมรู้สึกดูแบบหายใจลำบากจังอะไปหาหมอไหมอะไรอย่างเงี้ย
เพราะตอนแรกเขาไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าของมะม้าเขาไม่ได้บวมขึ้นมาให้เห็นไง
ก็ไปหาอันนั้นเขาเป็นไทรอยด์แบบปกติ
ก็เลยไปตรวจปรากฏว่าต่อมไทรอยด์ก็คือต่อมเนี่ยเป็นเกี่ยวกับไทรอยด์เลย
เสียงจะแหบว่ะ ไอ้ต่อมนี้มันมีมันทำอะไรกับร่างกายเรา ไม่หรอกแม่
แล้วแล้วไม่มีสาเหตุจริงๆแล้วเฉลี่ย ส่วนใหญ่คุณหมอก็ พูดเหมือนกัน มันมี ประโยชน์อะไรวะ มันมันมันสร้าง

มดจ๊ะ มึงจะเป็นไม่ต้องกลัวหรอก

อีบ้า เนี่ยก็อย่าง ไอ้นุกนุกมันพูดอะ กรอมใจ

ค่าเลือดอย่าไปเชื่อกับคำว่าค่าเลือดมดไม่ได้
สามีพี่เป็นมะเร็งปอดระดับสี่ไม่เจอ

ต้องไปเจอจนไอเป็นบ้าบอ

บางทีเราก็ไปรักษาในจุดที่เราเป็นถูกไหมบางทีอย่าง

ตรวจตรวจเลือดอย่างเดียวเพราะนางเป็นสโตรกนะ
ฉะนั้นไอ้ตอนตรวจสุขภาพทุกวันนี้นะ

บอกได้ไม่หมดเนอะ ใช่

ก็คิดดูว่านุกสุธิดาส่องกล้องสู้ตายยังไม่เจออะ
ใช่เพราะดันเป็นที่ไทรอยด์ไม่ได้คิดว่าเป็นที่ลำไส้นะทีแรกอะ
เอานะพี่นุ๊กเราส่งกำลังใจให้มีวิธีการรักษากันอยู่นะคะอย่าง
อย่างเช่นอย่างพี่นุ๊กก็เป็นผ่าตัดแล้วก็รับประทานไอโอดีนังสีหรืออะไรต่าง
ที่แบบเกี่ยวกับเรื่องของการฉายรังสี

ขอโซยให้หายเป็นปกติโดยเร็ว

เคที่ดอเท่านั้น ไปค่ะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยที่จริงแล้วความ

ว่าจ๊ะตอนนี้ เหมือน เป็นอะไรอยู่หรือเปล่า

คุณจ๊ะนะต้องเรียกคุณจ๊ะนะเดี๋ยวคุณหนุ่มหาว่าฉันพูดไม่เรียบร้อยอีก
ว่าฉันชอบพูดยำคำหยาบในช่วงที่ฉันไม่อยู่แล้วแว้งกัดฉันอีกนะ
เออ มันก็แว้งกันเองอยู่เนี่ย
ปรากฏว่าจ๊ะก็เลือดออกจมูก

ก็พี่ อยู่ดีนางร้องเพลงอยู่อะเลือดก็
แกคิดเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้นึกออกป่ะ

แล้วนางขึ้นคอนเสิร์ตร้องเพลงอยู่เดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็ออก
จนเหตุการณ์เนี้ยมันมาออกที่ไหนรู้ไหม
เอารอบแรกมูไนท์รอบที่สองตัวแม่มาแล้ว ระดับ

รายการที่หล่อนมาเจอฉันที่ไรหล่อนหล่อนลืมทุกครั้งเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ย

ก็ถึงบอกว่าหมอลักษณ์อย่าให้ตาแดง

ถ้าหมอลักษณ์ตาแดงแล้วเดินมาทักน่ะ

ไม่อาจารย์เขาจะหลังพระอาทิตย์ตกดินเขาจะมีพลังมาก

ปรากฏว่าตาแดงปุ๊บเนี่ย คุณรู้ป่ะมีคนจะทำของใส่คุณอยู่
นั่นคือยังไม่ได้ทำจะทำเหรอหรือทำ มีของทำของ
ทำลำของแล้ว ใช่ ให้ไปรู้สึกอาจารย์ลักษณ์บอก
แล้ววิธี แก้ทำไง อ๋อ ให้ ให้ไปรดน้ำมนต์ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตอนแรกฉันบอกหมอลักษณ์จะจริงเหรอวะ เออ

เล่นคอนเสิร์ตทุกคืนไม่ได้นอนอะไรอย่างเงี้ย เต้นหนัก พอขึ้นคอนเสิร์ตเสร็จปั๊บ

ฉีดยาเลยแล้วก็ค่อยออกมาใหม่ นางเป็นอย่างนั้นทุกวัน

เลือดออกปากนางมีเลือดออกปากด้วยตอนแล้วเสร็จแล้วปุ๊บ

นึกว่านางคนเรามันจะเลือดออกอะไรบ่อยได้ ขนาดนั้นอะไรเงี้ย เอออืมอืม
เส้นเลือดเปราะในจมูกยังร้อนร้อนเหนื่อย
แต่ว่าออกปากนี่ไม่ใช่ สแกนอย่างดีไปหาหมออย่างดีก็ไม่เจอ

ถ้าออกบ่อยไงก็ต้องตรวจต้องไม่
แล้วคือยังไงอันนี้คือหมายถึงว่าพอตอนนี้มีนักร้องคนไหนที่แบบว่า

ก็บอกว่าศิลปินที่เคยอยู่ใกล้ใกล้นางนั่นแหละ
ตอนต่อหน้าน่ะก็ยิ้มใส่กัน
รับหลังก็เล่นแบบว่าศัยศาสตร์ใส่นาง

เรื่องงานเมื่อก่อนช่วยไอ้จ๊ะมันพี่มันมีงานคือมัน

ไอ้จ๊ะรับงานเยอะมากแล้วแบบว่า รับงานเยอะ
แล้วมันเกี่ยวกับเรื่องผู้ชายหรือเปล่าแม่เราเนี่ย
ก็ไม่รู้ตอน ตอนนั้น นางไม่มีตอนนั้นนาง ไม่มีหลัวนะอืมไม่ เออ
ไม่ก็ ก็ไม่มีแต่ แต่ก็ไม่แน่ใจแต่แต่รู้ว่า
เนี่ยก็คือที่ใช้ผู้ชายคนเดียวกันเหรอ?
ไม่แต่พี่จ๊ะเล่าให้ฟังว่าที่ที่เนี่ยที่จับได้ที่เขารู้นะ

เขารู้เขาพยายามแผ่เมตตาให้จบไป
วันนี้ ทุกวันนี้ยังเคยทุกวันนี้นางก็เลยขึ้นคอนเสิร์ตรู้ว่าคนนี้
นางบอกแบบพี่มดบางงานอะนางก็จะขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกัน

ก็อยู่ใกล้ชิดกันเลยอะเจอกันทุกวัน
คนก็เลยต้องคิดว่าอ้าวก็ต้องเป็นศิลปินค่ายเดียวกันสิ
ถูกต้องป่ะถ้าเราพูดอย่างนี้ ถูกป่ะ

ขึ้นเวทีต่อกันตรงนั้นคนนี้ลงคนนี้ขึ้นนะ
สวนกันปั๊บยัง สบายดีนะจ๊ะน้อง

พิธีกรคนที่กลับบ้านไม่ยอมสัมภาษณ์นาง

แล้วอีกครั้งหนึ่งพิธีกรคนนี้เจอหน้านางก็
อุ้ยน้องน่ารัก นั่นคือตอนนั้นดัง
ณตอนบัตรนาวแล้วอันนั้นนางจำไว้

กับอีกอันหนึ่งคือผู้หญิงคนนี้ต่อ

ผู้หญิงคนนี้ต่อหน้าต่อตาเนี่ยก็พูดกับนางดี
แต่รับหลังมาเล่นของนางที่แบบสู้อะไรไม่ได้
คน ก็เลยไปถามว่า
ล่าสุดกระแตเปิดเผยว่าน้องไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะแต่คนโยงเนี่ยมันเก่งจริง
จริงได้ยินข่าวจากแฟนคลับนะเขาบอกว่ามันมีข่าวแบบนี้
เรายังขำเลยข่าวอะไรตลกเพราะส่วนตัวเนี่ยเป็นคนไม่เชื่อเรื่องการทำของ
เชื่อเรื่องการทำบุญความกระตันยูและการทำความดีมากกว่า
พร้อมยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแน่นอนและอีกไม่นานนี้ก็จะได้ทำงานร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง
ต้องบอกว่านางเอกสาวยายาอุรัสยานี่เขาบอกว่าคือฮอตฮิตแล้วก็โด่งดังมากทีเดียว
ว่าจะหยิบจับอะไรทุกอย่างคือแบบว่าจะต้องเป็นที่สนใจขึ้นมาทันที
แล้วก็มีแฟนคลับติดตามกันอย่างเหนียวแน่นค่ะล่าสุดในอินสตาแกรมของยายา
ก็มีการโพสต์ภาพของตัวเขาเองอะนะคะเพื่อจะขอบคุณแฟนคลับของเขา
งานนี้สาวโรเซแบ็คพิงก็เข้ามากดไลค์รูปของยายาซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย
ก็คือโรเซก็เข้ามาเมืองไทยแล้วเขาก็ยืนถ่ายรูปกับสแตนดี้ของยายา
เรียกว่าเป็นแฟนคลับตัวยงยายาเลย

อืมนั่นแหละนั่นแหละ
นี่คุณผู้ชมก็ส่งมาหาเรานะ
ว่าลำปาง ยังมีฝนตกอยู่ ฝั่งเนี่ย ลำปางเชียงใหม่
ตอนนี้ยังมีฝนตกอยู่เชียงใหม่
บอกว่าที่สรรกำแพงตกสามวันแล้ว

แล้วก็บ้านน้องม่ำที่เคยเป็นผู้จัดการ

ขึ้นมาจะถึงบ้านอยู่ล่ะ เชียงรายเอออยู่แม่จัน พี่ม่ำย้ายไปอยู่นู่น อ๋อเหรอนะ

น้ำไม่ลึกแต่คอลึกมากเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง

พอไปถึงที่แล้วเร็วกระเป๋าเสื้อผ้ามา
จริงไหม จริง แล้วก็มี เอ่อเพราะหมาก หยิบแต่ของ ปิกนิกไป
ย็นนะเรียกแต่ว่าเป็นทริปที่ฟินสุดๆคู่นี้นะคะน่ารัก
ก็พากันไปเที่ยวพักผ่อนดื่มหนังธรรมชาติที่เขาใหญ่
ความหวานที่ลอยมาเราเห็นแล้วแต่สิ่งที่เด็ดไม่แพ้กันคือ
หมากเนี่ยถ่ายรูปเก่งชอบถ่ายรูป นะฮะ คือช็อต เซ็กซี่เซ็กซี่ของคิม ใช่ ถ่ายรูปสวย มาก
เป็นฝีมือการถ่ายภาพของหมากบอกเลยว่าสวย เซ็กซี่คือ นี่portrait
ท่อนบนไม่ไม่ไม่ได้โป๊ะใช่ไหม
แบบว่าไหลเลยผ้าเยอะแต่ว่าแหวกลงมาถึงอันนี้
คอมเมนต์แซวว่า มากกี้เข้ามาแซวว่าน้ำไม่ลึก แต่คอเสื้อลึก แต่คอ
มากกี้มากกี้ฟอยฟอยฟอยเกินเรื่องมากแม่
ก็ชื่อลูกมากกี้ก็คือคิมกับคิมมาตั้งไว้นะ

อ้าวทำไมอย่างนี้ล่ะ
เดี๋ยวตั้งใหม่เธอเออ เอาล่ะ
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันหลังครบทรงชาตินะฮะ

คุณหนุ่มมาใช่ไหม คุณหนุ่มกับคุณมดดำนะคะ
เอาละครับไปก่อนครับสวัสดีฮะ สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ